ผู้ชายสติไม่ดีคนนี้เขาวิ่งเข้าไปถีบคนขี่บิ๊กไบท์ที่จอดติดสัญญาณไฟอยู่

เอาก้อนอิดเนี่ยฮะเขาบอกก้อนเบอร์เลอร์เลยนะ

คนแถวนั้นเขาก็กลัวสิครับว่าจะโดนลูกหลงไปด้วยฮะ
นี่เป็นภาพที่คนที่อยู่บนรถนะครับ
จอดติดไฟแดงอยู่เนี่ยนะที่แยกรพชในตัวเมืองบุรีรำเนี่ย

อายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี

เสื้อไม่ใส่เห็นไหมใส่แต่กางเกงนักมวยขาสั้น
โวยวายโวยวายอยู่ริมถนนนะครับ
แล้วก็ก้มหยิบก้อนอิดขนาดใหญ่เนี่ย

ปลาใส่ผู้ชายคนเมื่อกี้นะฮะ
เสื้อออกแดงชมพูชมพูน่ะ

โดนเขาอย่างจังท่ามกลางเสียงกรีดร้อง
ความตกใจของคนในรถคันที่ถ่ายคลิปนะครับ
แล้วชายคนนี้ก็หยิบก้อนอิดอีกก้อนหนึ่ง
แล้วก็เดินบ่นคนเดียวหนีไป
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังคนที่ถ่ายคลิปนี้นะครับ
เป็นนักเรียนชั้นมห้าของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอประโคนชัยเล่าบอกว่า

ของวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมครับ

เห็นผู้ชายคนนี้เดินออกจากซอยแล้วจู่
ก็ปรีเข้าไปถีบรถของ คนขี่บิ๊กไบท์เขาเลย
นะครับจอดติดไฟแดงอยู่รถล้มเลยนะฮะ
แล้วชายคนนี้ก็หยิบเอาก้อนอิดเนี่ย

ทำให้รถคนที่จอดติดไฟแดงอยู่เนี่ย
ตกใจกลัวกลัวสิครับจะปลาฉันด้วยหรือเปล่า
จากนั้นคนขี่บิ๊กไบท์ก็เดินไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจนะครับ
ปฏิบัติหน้าที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ

แล้วก็ชายคนดังกล่าวก็เดินหนีไป
ขณะที่เจ้าของร้านชำที่อยู่แถวนั้น

นี่เจ๊บอกชายคนนี้เหรอเดินผ่านหน้าร้านเป็นประจำ
บางครั้งก็มาขอบุหรี่จากพี่วินไปสูบนะฮะ
บางครั้งเนี่ยชาวบ้านก็ให้ข้าวกิน
ชาวบ้านก็รู้แหละว่าเป็นคนสติไม่ดี

ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นทำร้ายใครนะอ้าว
พี่บิ๊กไบค์ซวยแล้วล่ะถ้างั้น นะฮะจึงไม่รู้ว่าครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับหรือว่ามีปัญหาอะไรจึงมาก่อเหตุทำร้ายพี่บิ๊กไบค์คนนั้นนะฮะ โอ้ไม่รู้เจ็บ อืมครับ